กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องโอ๊ตจากจังหวัดนครสวรรค์จะต้องร่วมแรงร่วมใจ
พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

แบ่งกันมาไหมคุยกันมาไหมว่าพ่อน่าจะเป็นเรื่องนี้นะคุยกันไหม
ก็คุยครับแต่ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า
ตรงไม่ตรงไม่รู้แต่ว่าป้าแจ๋มมาแบ่งเรื่องอะไรให้ป้าแจ๋ม
แจ่มก็กลายเป็นคนในครอบครัวนี้ไปเฉยเลยเนอะ

เพราะว่าสี่ข้อหนึ่งล้านบาทช่วยกันแค่คนละข้อละข้อครับ
เกี่ยวกับความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัวเรานี่แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องโอ๊ตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
โอ๊ต สมาธิดีนะตื่นเต้นป่ะเนี่ย

คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องทางรายการเรานะครับ
ก็จะเลือกเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวและเป็นความถนัดของครอบครัวเรา
ลองวิเคราะห์ดูว่าเรื่องไหนที่โอ๊ตมั่นใจถนัดแน่
ฉันตอบได้แน่เอาเรื่องนั้นมาตอบนะครับ

ถ้าพร้อมแล้ว มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
หนึ่งอาหารตามสั่ง
เรื่องที่สามครอบครัวของเรา
เรื่องที่สี่เกมต่อชีวิต
เรื่องที่ห้าคาราบาล
เพราะว่าเล่นสนุกดีครับ

ได้ดูแมนยูเตะบ่อยไหม?

ดูถ่ายทอดสดเลยป่ะ ครับ

ตุ๊กตาตัวนี้นะครับคือมัสคอตประจำทีมแมนยู
มักจะมาเดินโชว์ตัวแบบสร้างสีสันระหว่างเกม
ที่สำคัญเขามีชื่อด้วย
คำถามอยู่ที่ตุ๊กตาตัวนี้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มีชื่อว่าอะไร

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อาหารตามสั่งทำไมไม่เลือกคาราบาลให้แม่ครับ

แล้วใครฟังคาราบาลอย่าบอกนะว่าป้าแจ๋ม
ขอเชิญแม่คอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขายมา ห้าหก ปีแล้วค่ะ
มีเมนูเด็ดไหมร้านของเราครับที่ขายดีที่สุดเลยแม่

ทำไมแม่ทำน้ำจิ้มอร่อยแน่เลยถ้าอย่างนี้

ทำเลยสด เพราะว่าวัตถุดิบเราไม่ต้องซื้อนี่
เราอยากได้ก็แจน

จ๋าแล้วอย่างเมนูยอดฮิตของเราล่ะ

ขายทุกวันเลยไหมผัดกะเพรา ขายทุกวันค่ะ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วก็มีหมูกระเทียมด้วยหอมเชียว

มีมีดเขียงให้นะจ๊ะแม่แล้วก็มีจาน
ช้อนพร้อมที่จะเสิร์ฟลูกค้าได้เลย
ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม

ขอเชิญป้าแจ๋มมาเป็นผู้ช่วยนะครับ

เดี๋ยวพอทำตามที่เรากำหนดว่ากี่จานกี่จานแล้วนะครับ
พอเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยวิ่งไปตีละครั้งให้ดังเลย
ใครจะวิ่งดี ฮะ ตั้งใจแล้ว ว่าจะเป็นคนตีระฆังเอง ตั้งใจ

และโจทย์กติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จัดกระเพราไก่และหมูกระเทียมลาดข้าวอย่างละเจ็ดจาน
รวมสิบสี่จานภายในเวลาสามนาทีครับ
ค่ะ
วันนี้ป้าจะทำให้เต็มที่ค่ะเชียร์ป้าด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กิน

ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบได้ สอง สาม สี่ ห้า หก
สองสามสี่ห้าสี่สิบ
จานเดียว
มาแล้ว
วางปุ๊บวิ่งปั๊บเลยทันทีเลยเชียว

คือช้อนหล่นบ้างจานติดบ้างอะไรบ้างนะครับ
แต่ก็อย่างละเจ็ดจานเป็นที่เรียบร้อย
เราให้กำหนดเวลาว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า

วันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยมากและขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับป้าแจ๋มครับขอบคุณครับ สองข้อผ่านไป
แล้วแต่แม่ยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อช้างขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องครอบครัวของเรา

ทำไมแม่เลือกครอบครัวของเราให้พ่อช้างครับ
เพราะช้างเขาอยู่แต่ที่บ้านตลอดเขาก็ทำงานบ้านอะไรอย่างนี้
ขอให้โชคดีครับขอเชิญพ่อช้างมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนีมาอยู่เรื่องนี้ดีกว่าก็ตีกัน กลัว เอางี้ดีกว่าผมถามเรื่องนี้ดีกว่า
ไปต่อบัตรประชาชนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหม

บัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีวันหมดอายุด้วย

เอาล่ะคำถามอยู่เกี่ยวกับบัตรประชาชนของพ่อนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วันหมดอายุของบัตรประจำตัวประชาชน พ่อช้าง
คือปีคศใด
ไม่ใช่พศนะครับคศนะ
ตัวเลือกที่หนึ่งคศ
ตัวเลือกที่สองคศ
ตัวเลือกที่สามคศ
ตัวเลือกที่สี่คศสองพันยี่สิบสี่
ปกติครับผมทำบัตรประชาชนมาไม่รู้บวชวันไหน

ตัวเลือกที่สี่คศสองพันยี่สิบสี่ครับ
คศ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เหลืออีกท่านเดียวก็คือป้าแจ๋ม
พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าแจ๋มขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเกมต่อชีวิตและเรื่องคาราบาล

ทำไมพ่อถึงเลือกเรื่องนี้ให้ป้าแจ๋มเอ่ย
ผมคนฟังคาราบาวเขาไม่ได้ฟังอะ
พ่อฟังคาราบาลเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับคาราบาวฉัน
โอเคครับขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญป้าแจ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทุกเรื่องค่ะแต่ละชีวิตไม่เหมือนกัน

ต้องกินข้าวเขาน้ำตา

ก่งนะ ที่ก็เขาเผาถ่านใช่ปะ

เดินไปจับกระสอบถ่าน
เปื้อนแบบเปิดคุณชายายังกอดเขาอะ

นี่นี่นี่ใช่ไหมครอบครัวนี้ไหม

เวียน คนนี้ค่ะ คนนี้ย่าเวียน
ยายเวียนก็ดูรายการเราอยู่ไม่เคยทิ้งรายการเราเลย
ยังดูอยู่คิดถึงนะย่านะ สมาธิดี
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครอบครัวย่าเวียนมาจากจังหวัดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งเพชรชบูรณ์
ตัวเลือกที่สองพิษนุโลก
ตัวเลือกที่สามกำแพงเพชร
ตัวเลือกที่สี่พิจิตร

พร้อมไหม พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วป้าแจ๋มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่พิจิตรครับ

เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยกันว่าครอบครัวน้องโอ๊ต
จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
มาดูกันนะครับว่าในตู้โบนัสตู้ที่หนึ่งมีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย
เริ่มเว้ย